ภาพจากกล้องวงจรปิดตีสองคืนที่ผ่านมา ในภาพในกล้องเนี่ยไม่มีเสียง
แต่โอ้โหเหตุการณ์เนี่ยนะฮะคือผู้ชายคนนี้
คุณลุงคนนี้ก็เป็นคนเร่ร่อน อ่ามีอาชีพคือถือกีต้าตัวหนึ่ง ใช่ค่ะ
ดนตรีเปิดหมวก พอกลางคืนเนี่ยจะมานอนอยู่หน้าร้านทองในเขตเทศบาลเมืองระยอง
แล้วคนนี้ขี่จักรยานยนต์มาเดี๋ยวดูนะฮะพอเดินเข้ามาถึงเนี่ยเหมือนกับมาวนวนอยู่
แถวแถวคุณลุงเนี่ยฮะ น่าจะมาหาขโมยทรัพย์สินอะไรพวกนี้นี่แหละ ใช่
นี่ ดูไปดูมาสักพักหนึ่งหยิบนู่นหยิบนี่ แล้วอยู่ดีๆไปเตะไปกระทืบเขาเลย
ทำร้ายเขาแรงมากนะคะ ใช่ เหมือนกับตอนที่ล้วงหานู่นหานี่แล้วไปถึงกางเกงอะไรเขาด้วยเนี่ย
เหมือนกับแกรู้ตัว พอแกรู้ตัวนี้ฮะแกพลิกลุกขึ้นมาเนี่ยปึ้งเข้าไปเลย ค่ะ
แล้วไม่ได้พอแค่นี้นะฮะ หลายครั้งหลายคนนะครับ ใช่ค่ะมีซ้ำอีกค่ะ
จนเลือดแกกระเด็นไปโดนขาคนก่อเหตุอะ ใช่ แล้วตอนแกลุกขึ้นมาแล้วมึนๆงงๆเนี่ย
ไอ้คนก่อเหตุนี่มันหยิบขวดน้ำ ที่วางอยู่แถวนั้นเหมือนกับมาเทลาด ค่ะ
ล้างเลือดที่ติดขาตัวเองแล้วก็ลาดศีรษะลุงด้วย นี่เห็นไหมอันนี้ล้างขาตัวเองก่อน ใช่
คำถามคือทำไมต้องทำกันขนาดนี้คะ ใช่เนี่ยแล้วตอนที่โอ้โหตรงนี้น่าสงสารมาก
เพราะว่าเลือดของแกไหลปนมากับน้ำ
คือสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวมันจะไปหยิบกีต้งกีต้าของลุงแต่ก็ไม่ได้เอาไปนะ
แล้วไอ้คนนี้มันก็ขี่จักรยานยนต์หนีหายไป
แล้วภาพสุดท้ายของกล้องวงจรปิด

พอผู้ชายคนนี้คนร้ายคนนี้ที่ทำร้ายเนี่ย
ขี่จักรยานยนต์หนีหายไปแล้วเนี่ย

ลุกขึ้นมาแล้วแกก็เดินถือกีต้าของแกหายไปตามถนน

คำถามก็คือว่าคุณลุงเป็นยังไงบ้าง
โดนหนักขนาดนี้ แล้วไอ้ผู้ชายคนนี้เนี่ย

ตรงนี้คือร้านทองโตจิบง้วน
ในเขตเทศบาลนครระยอง
ที่เป็นข่าวเป็นเรื่องขึ้นมาเนี่ยคือตอนเช้าวันนี้เจ้าของร้านทองเนี่ย
ตื่นขึ้นมาแล้วอุ้ยเลือดอะไรเนี่ยเต็มหน้าร้านเลย
เปิดกล้องวงจรปิดดูก็เห็นแบบนี้เลยนะฮะเอาฟังเสียงเจ้าของร้านทองหน่อยนะครับ
เกือบประมาณตีสองอะค่ะก็เห็นผู้ชายขี่มอไซค์นะคะมาจอด
แล้วก็คราวนี้เขาก็น่าจะลื้อหาทรัพย์สินอะไรที่แบบพอจะเอาไปได้อะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็ไม่รู้ว่ายังไงก็คือก็ทำร้ายคุณลุงแต่คุณลุงเขาก็ไม่ได้สู้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เตะแรงเหมือนกันเพราะว่าเลือดก็สาดที่กระจกเยอะพอสมควรค่ะกับที่พื้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห คือใครเห็นก็ทนไม่ไหว รับไม่ได้บอกให้ตำรวจระยองเนี่ยช่วยจับตัวให้หน่อยเถอะ ใช่ค่ะ
เห็นตำรวจบอกตอนนี้รู้ตัวแล้วนะฮะเป็นคนที่มักจะชอบไปทำร้ายแล้วก็ไปขโมยทรัพย์สิน
เอาทรัพย์สินของคนเร่ร่อนที่อยู่ตามถนนหนทางอยู่บ่อย คนเร่ร่อนเขาก็น่าสงสารอยู่แล้วนะคะ
ใช่แต่นี่ยังจะไปทำร้ายเขาจะไปขโมยทรัพย์สินของเขา แต่ตอนนี้ยังจับไม่ได้
แต่ตำรวจที่ระยองบอกรู้ตัวแล้วส่วนอาการของคุณลุงนะครับ ตอนนี้เนี่ยอยู่โรงพยาบาลแล้วนะฮะ
นี่ครับทุกผู้ชมครับลุงสามารถอายุหกสิบสองปีแล้วบอกว่าคนร้ายเนี่ยไม่พูดพร่ำทำเพลงมาถึงเนี่ย
มาหยิบทรัพย์สินนู่นนี่นั่นหยิบกีต้าลุงมาดูพอลุงลุกขึ้นมาเตะเสยปลายคางเลยแต่สุดท้ายเนี่ยมันไม่ได้อะไรไปหรอก
เพราะว่าลุงแกก็ไม่มีอะไรนอกจากกีต้าตัวเดียว
อะ นี่ฮะตอนนี้ก็อยู่โรงพยาบาลแล้ว เอาเป็นว่าก็ไล่ตามจับคนร้ายให้ได้กันแล้วกันนะครับพี่ๆตำรวจที่ระยองเพราะว่าชาวบ้านเขาแบบโอ้โหเห็นแล้วมัน คือก็กังวลด้วย ค่ะ
มันภัยสังคมไงพี่อุ๋ยคนแบบเนี้ยอืม

ไปทำร้ายเขานี่แล้วนานด้วยนะไม่ได้เกรงกลัวอะไรเลยนะฮะ